จำที่ส่งงูจงอางเมื่อวานได้ไหม

เตรียมแจ้งความเอาผิดกับผู้ครอบครอง
ครอบครองงูจงอางแม่

พนักงานบริษัทขนส่งแฉบอกว่า
คนส่งเนี่ยตอนแรกมาส่งอ้างว่าอะไร

เป็นหัวอาหารสัตว์ก็เลยรับที่จะส่ง
ที่ไหนล่ะหัวหารสัตว์มันขยับได้อะ

ขออภัยครับศูนย์ค้าส่งประตูน้ำขอนแก่น

ที่เจองูจงอางยาวเกือบสี่เมตร
นางสาวสรรรัฐนครศรีครับ
พนักงานคนถ่ายคลิปเล่าบอกว่า
พัสดุชิ้นนี้มาถึงขอนแก่นเมื่อสามวันที่ผ่านมาเขียนบอกว่า
หัวเชื้ออาหารห้ามโดนแดด
แต่ระหว่างคัดแยกอย่างที่ผมบอกนะฮะ

ลูกค้ายืนยันคือคือโทรไปถามลูกค้ามันเป็นอะไรกันแน่พี่มันเป็นอะไรกันแน่งูนี่ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ อืม
ให้มาตรวจสอบกระทั่งเจ้าของพัสดุครับเป็นผู้ชายเสื้อดำที่เป็นคนจับงูในคลิปเนี่ย
มาแสดงตัวแล้วจับงูเองเลยนะ
เขาอ้างว่าต้นทางที่ส่งมาเป็นกู้ภัยที่พิศนุโลก
ส่งมาเพื่อจะส่งต่อไปยังหมู่บ้านงูจงอางที่น้ำพองขอนแก่น
อ้างว่างูจงอางตัวนี้เป็นงูตัวเมียหายากครับ

เพราะว่าตอนที่ลูกค้ามาให้เขามันไม่มันไม่ดิ้น
มันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรอะค่ะ

เพราะว่าอันนี้ถึงแม้จะจะแพ็คอยู่บ้านก็ช่าง
แต่ว่ามาเขียนหน้ากล่องว่าเป็นหัวเชื้อ
คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมันคืออะไร
ส่งมาแล้วมันหลุดออกจากกล่องหรือว่าอย่างเงี้ย พนักงานเราแย่แน่ๆ นายวรสิทธิ์พิทักษ์นะครับเป็นผู้ชายที่จับงูในคลิปเนี่ยเนี่ยคนนี้ฮะนะครับยืนยันว่าไม่ใช่การซื้อขายพี่ผมรู้ว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแต่เนื่องจากสมาชิกชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยนะฮะคือมีคนรู้จักเนี่ยติดต่อกับคนส่งต้นทางที่อยู่
พิศนุโลกให้ช่วยเอางูตัวนี้นะครับมารักษาแผลที่หัวมันให้หายหน่อย

แต่คนรู้จักยืนยันจะส่งมาให้ได้

ไปส่งให้กับกู้ภัยที่พิสุนโลก
ยืนยัน ว่า ไม่รู้จริงๆ อ่าไม่รู้จริงๆ โอ้ โฮ อืม ผมไม่รู้อะไรเลยก็แบบไม่ไม่ได้อยากรับของขนาดนั้นนะครับดูจากท่าทางแล้วน่าจะให้มารักษานั่นแหละครับแต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะ
แบบเอามารักษาดูแลเองได้ก็เลยอยากให้ที่หมู่บ้านเขาจัดการเองไปเลย
ก็คือประมาณว่าผมอะ เป็นคนรับรับของแล้ว

ใช่ใช่ครับเพราะว่าปกติคืองูจงอางอะครอบครองไม่ได้อยู่แล้ว

ท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปด
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าจะเอาผิดผู้เกี่ยวข้องสองส่วนใครบ้างล่ะ
หนึ่งละผู้ส่งสองผู้รับพัสดุ
ตามฐานความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดห้ามส่งปรายศนีย์
ส่วนสิ่งอะไรที่ห้ามส่งปรายศนีย์เก้าสิ่งที่เขากำชับเลยอยู่หน้าจอ

ส่วนผู้รับก็มีความผิดนะฮะกรณีงูนี้สนับสนุน
ซึ่งจะเป็นการอยู่ในกระบวนการสอบสวนของตำรวจต่อไปด้วยครับ

คราวนี้ตำรวจต้องเข้ามาตรวจสอบเลยนะคะ

โอ้โหแต่ฟังแล้วมันก็ฟังไม่ขึ้นน่ะนะคะ
จะส่งงูมารักษางูมีแผลที่หัวแต่ส่งมาทางปรายศนีย์
ห้ามโดนแดดด้วยนะ เออนั่นน่ะสิคะ